ขณะที่อีกด้านหนึ่งของคดีนี้เนี่ยนะคะตำรวจกองปราบปรามก็สนธิกำลัง
กับชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครสวรรค์เข้าค้นห้องพักส่วนตัวของอดีตผู้กำกับโจ้
แล้วก็ดาบโบ้นะคะปรากฏว่าพบยาเสพติดและอุปกรณ์ในการเสพ
นี่แหละค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เพจบิ๊กเกรียนนะคะ
ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะโดยระบุข้อความบอกว่ามีรายงานข่าวว่า
พันธุ์ตำรวจเอกสุธินันคงแช่มดีผู้กำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์นำกำลังตำรวจกองกำกับการสืบสวน
จังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษและกองปราบ
กระจายกำลังการเข้าค้นนะคะที่พักของอดีตผู้กำกับโจ้
ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งใจกลางเมืองนครสวรรค์ค่ะ
เป็นห้องเช่าขนาดสามสิบสองตารางเมตร
ข้างในเนี่ยมีเพียงเตียงตู้เสื้อผ้าทีวีพัดลมและห้องน้ำในตัวนะคะ
จากการตรวจค้นพบอุปกรณ์ในการเสพยาเสพติด
และผงยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นชนิดใด

ก็ตรวจยึดของกลางรวมถึงวัตถุพยานหลักฐานอื่นนำไปตรวจสอบนะคะ

นำกำลังไปบุคคลบ้านพักของดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวหรือดาบโบ้
ผู้ต้องหาอีกรายที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์
พบยาเสพติดซุกซ่อนอีกจำนวนหนึ่งเช่นกันค่ะ
มีรายงานว่าการบุคคลทั้งสองจุดวันนี้เป็นคำสั่งของ

ให้เปิดปฏิบัติการรุ่งสางในการตรวจค้น
บ้านตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดชุดศูนย์ห้า
ที่ถูกจับในคดีผู้อำกับโจ้รวมทั้งหมดเจ็ดคน
ยังมีการตรวจค้นห้องพักในแฟลต์ตำรวจ
อยู่ด้านหลังกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดด้วยนะคะ
สำหรับเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

บอกว่าตัวเองไม่ได้ออกคำสั่งให้ค้นบ้านผู้ต้องหาทั้งสองคน
แล้วก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนให้ข่าว
ให้สื่อไปถามคนที่พูดค่ะ
สื่อถามต่อนะคะเรื่องของการย้ายสำนวนมาที่กองปราบ
ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของอดีตผู้กำกับโจ้
กับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในกองบังคับการปราบราม
ว่าตรงนี้ค่ะจะทำให้ประชาชนไม่มีความเชื่อถือหรือไม่
พลตำรวจเอกสุชาติก็บอกสั้นๆว่าไม่มีความเห็นครับ